ตอนแรกบอกไปบอกมีเรื่องข้อที่ห้ามทำ

จานแตกแก้วแตกขวดแตก
อ่างบัวแตก มีค่ะ
มีความคือเขาบอกว่าเป็นความโกลหนเหมือนกัน
เกิดขึ้นนะคะในธรรมเนียบรัฐบาลเพราะว่ามี

แต่ว่ามีรถยนต์คันหนึ่งเป็นรถยนต์ส่วนตัว

จะเอาเอกสารไปส่งที่ธรรมเนียบ
ถอยไปถอยมาหักซ้ายหักขวา
สรุปไปถอยชนอ่างบัวในธรรมเนียบรัฐบาล
จนแตกเลยเขาก็เลยมองว่า
นี่เป็นลางร้ายของรัฐบาลหรือเปล่า

และอ่างบัวใหญ่ด้วยนะฮะอ่างบัวเนี่ยเลขาธิการของทำเนียบเนี่ยเลขาธิการนายกเป็นคนดูแลใช่ไหม แล้วก็นายกอะก็น่าจะเป็นคน ใช่

อะไรในทำเนียบนะคนก็จับตามองเออเป็นเคล็ดหรือเปล่าท่าน หรือว่าจะทำไปเพื่ออะไรอย่างไร แล้วทีนี้มัน
แตกมาจะทำยังไง และแตกสภาพแบบนี้ค่ะแตกแบบแตกละเอียดแบบนี้เลยอะค่ะ
ก็ถือว่าคนหลายคนมองว่าเป็นลางไม่ดีนะคะ
เหตุการณ์ครั้งนี้ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์
เพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ตรงกับวันไหว้บรรพบรุษของเทศกาลตรุษจีนพอดีเลย

ซึ่งชาวไทยเชื้อสายจีนเขาก็มีความเชื่อ
ห้ามทำสิ่งของแตกสิ่งของชำรุด

แต่ทีนี้ต่อมาไม่นานมีเจ้าหน้าที่

โคมเต็งล้างก็ที่แดงแบบนี้
ประดับตกแต่งบริเวณประตูทางเข้าทางออกของธรรมเนียบ
ซึ่งปกติแล้วที่ผ่านมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ย
เป็นครั้งแรกเลยนะคะที่ธรรมเนียบมีการติดตั้งโคมเต็งล้าง

เป็นเครื่องชี้นำให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้มองเห็นบ้าน

และช่วยทำให้คนที่อาศัยอยู่ภายใน

และยังหมายถึงแสงสว่างโชดช่วงชัชวานด้วย
แต่ทีนี้บางคนก็บอกว่าเป็นการแก้เคล็ดอ่างบัวแตกหรือเปล่านะคะ
โดยพันเอกอธิสิทธิ์ชัยนุวัฒน์ผู้ช่วยโฆษกประจำสำนักนายก
รัฐมนตรีบอกว่านายกสั่งการให้ติดตั้งโคมเต็งล้าง

แล้วก็ร่วมเฉลิมฉลองกับคนไทยเชื้อสายจีนในช่วงเทศกาลตรุษจีน
ไม่ได้เป็นการแก้เคล็ดกรณีอ่างบัวแตกแต่อย่างใด
ก็ผู้สื่อข่าวถามนะท่านผู้ช่วยท่านผู้ช่วย
เมื่อเช้าอ่างบัวแตกนะคะท่านขา
นี่เอาโคมมาติดตอนบ่ายเลยแก้เคล็ดหรือเปล่าคะ

หรือว่ายังไงตอบแล้วนะคะบอกว่าเป็น

เป็นการร่วมเฉลิมฉลองกับชาวไทยเชื้อสายจีนไปในตัวนะคะ
พันเอกอธิษิตบอกด้วยว่าการเสริมสิริมงคลช่วงนี้
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับประเด็นช่วงที่รัฐบาลมีปัญหาเข้ามาด้วย
โดยนายกได้ฝากอวยพรให้คนไทยเชื้อสายจีน
ทุกคนมีความสุขมีความสดชื่นมีความเจริญรุ่งเรือง
คิดอะไรสมปรารถนาส่วนตัวนายกเอง
จะเดินทางไปร่วมงานฉลองตรุษจีนที่เยาวราชวันนี้

เรื่องของรถมันชนอ่างบัวก็เป็นอุบัติเหตุ
แต่รู้ไหมว่ารถของใครชน
บางคนก็อาจจะไปเล็งเลขทะเบียนรถก็ได้นะคุณนะ

เพราะว่าเป็นรถส่วนตัวของรองผู้การสันติบาล
เลขทะเบียนยหญิงจอจานเก้าเจ็ดสองศูนย์กรุงเทพมหานคร